ครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูคลิปคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นปฏิบัติการของฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ร่วมกับอศแล้วก็ทหารไปบุกจับวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติดกันนะคะ
พยายามจะหนีเท่าไหร่ก็ไม่รอดน้ำมือของเจ้าหน้าที่
เพราะเขาเตรียมการแล้วก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีค่ะ
หลังคาค่ะ โน่นโน่นโน่นโน่น วิ่งเลยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน โอ้โหเหมือนฉากในหนังบูไหม นะ ปฏิบัติการ เออ ฮะ
ไปจับกลุ่มวัย รุ่นใน พื้นที่ จังหวัด สุพรรณบุรี ของอำเภอเมืขึ้น นั่งลงวางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์
นำโดยในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีคุณศรีธรรมราชแก้วค่ะ
ท่านสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่อสชุดปฏิบัติการพิเศษ
พร้อมกับทหารจากมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด
ไปตรวจค้นภายในชุมชนวัดพระรูปตำบลท่าพี่เลี้ยง
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่า การค้าการค้า
มีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็มีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติด
ในพื้นที่ค่ะเมื่อกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังมั่วสุมเสพยาเสพติดนะ พอพอ
เห็นเจ้า หน้าที่ ทิ้งของกลางเลยค่ะ แล้วสิ่ง ที่ทำ กันโดยไม่ได้นัดหมายนู่นนู่นนู่นนู่นนู่นวิ่งเลย หน้าบ้าน หน้าบ้าน หน้าบ้าน
คือวิ่ง ก่อนเลยค่ะ วิ่งหนีนะคะ แยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง ตำรวจตำรวจตำรวจตำรวจลง
บางคนนู่นเห็นไหมเมื่อสักครู่ไปบนหลังคาค่ะ
ที่สูงที่ต่ำไปหมดเลยนะคะสุดท้ายหนีไม่รอดนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่อย่างที่บอกไปเตรียมการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีค่ะ
ก่อนที่จะสามารถติดตามจับกลุ่มผู้เสพได้ทั้งหมดสิบห้าคนนะครับ
พร้อมของกลางยาบ้าเก้าร้อยกับเจ็ดเม็ดไอซ์น้ำหนักสิบหกจุดสี่หกกรั
เงินสดหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเบื้องต้นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย
ให้การสารภาพบอกว่าพวกตนมารวมตัวกันเพื่อเสพยา
เสพติดที่ห้องเช่านี้เป็นประจำส่วนของกลางทั้งหมดเป็นของนายต้น
ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงนะคะแต่ในต้นเนี่ย คือเขาชำนาญเส้นทางในชุมชนเนี้ย
เป็นอย่างดีก็เลยหลบหนีไปได้แบบเฉียดฉิวเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัววัยรุ่นทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรี
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็ต้องไปจับตัวนายต้นมาขยายผลต่อด้วยนะคะ